ชายวัย ห้าสิบหก ปีที่ขับรถพุ่งชนเพื่อนบ้านที่พระนครศรีอยุธยาจนเสียชีวิตเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
อ้างเหตุผลเรื่องการกระทบกระทั่งกันมานานและถูกผู้ตายดูถูกว่าเป็นเพียงแค่คนขี่จักรยานยนต์รับจ้าง
ขณะที่ทางฝั่งญาติผู้ตายไม่อโหสิกรรมให้ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

คำสารภาพของนายภัยบูลสั่งสารวัยห้าสิบหกปี
ที่ยอมรับว่าตัวเองขับรถชนนายสุพรรณญาติบันทุง
เพื่อนบ้านเสียชีวิตจริงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
จากปมกระทบกระทั่งขัดแย้งสมัยเป็นกรรมการหมู่บ้าน
และถูกถากถางดูถูกว่าเป็นแค่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
โดยเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมวันที่เกิดเหตุ
ถูกผู้เสียชีวิตฉีดน้ำใส่และยักษิ้วเยอะเย้ย
จึงเกิดบันดาลโทษะขับรถพุ่งชน
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการตั้งราวตากผ้าที่บริเวณหน้าบ้าน
หลังก่อเหตุได้หลบหนีไปอยู่บ้านญาติ
อำเภอแม่กรองจังหวัดสมุทรสงคราม
ก่อนตัดสินใจเข้ามอบตัวเช้าวันนี้
เหตุผลเพราะสงสารลูกเมียที่ต้องแบกรับตอบคำถาม
จากกระแสข่าวในสิ่งที่ตนเองก่อขึ้น
สียใจและขอโทษนะครับ ครับ ครับ พี่พี่อยากจะ
ไปขมาศพอะไรไหมครับ ตอนนี้ผมรู้ว่าผมก็รู้จักครอบครัวดีแต่ว่าผมผมยังไม่ได้ มันพลั้งยังไง

ทันทีที่ทราบข่าวภรรยาของผู้เสียชีวิต

ให้คัดค้านการประกันตัวนายภัยบูล
พร้อมยืนยันไม่ให้อภัยและสาบแช่ง
ให้รับผลกรรมตามกฎหมายในสิ่งที่ก่อ
เพราะไม่เชื่อคำสารภาพที่อ้างบันดาลโทษะ

เนื่องจากกล้องวงจรปิดยืนยันชัด
ว่านี่คือการตั้งใจชนและเหยียบหวังเอาชีวิต

ทำได้ไหมถึงคุณจะสำนึกผิดแต่

คืนกลับมาได้ไหมอะไรล่ะคะ
มันจะกลับมา ถ้าให้หนูบอกหนูก็คือผู้หญิงกับเด็กตัวเล็กๆหนูก็อยากคัดค้าน

แจ้งข้อหานายภัยบูลฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนสาเหตุผู้ต้องหาระบุทำไปเพราะเหตุกระทบกระทั่งจากการที่บ้านอยู่ติดกัน
ประกอบกับผู้เสียชีวิตชอบส่งเสียงดัง
และพูดดูถูกว่าเป็นแค่มอเตอร์ไซค์รับจ้างมานานหลายปี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน